คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นนาทีชีวิตเลยผู้หญิงคนนี้ขับรถมาอยู่ดี
ปรากฏว่าเธอน่ะหมดสติในรถกลางถนนเลยนะ ครับ
กู้ภัยต้องมาช่วยกันปั๊มหัวใจเดี๋ยวไปดูนาทีชีวิตนี้หน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้เนี่ย
เขากู้ชีพกำลังปั๊มหัวใจผู้หญิงคนนี้เธอหมดสติขณะที่เธอขับรถเลยนะ
อยู่กลางถนนในซอยเนินพลับหวานพัทยา ชลบุรี ค่ะ เขาน่าจะหมดส
ก็ต้องปั๊มหัวใจอยู่พักนึงแต่ว่าสัญญาณชีพก็ยังไม่มา
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะคนที่ เขาถ่ายคลิป นี้เอาไว้ได้เนี่ยใครรู้จัก เป็นญาติ
เขาก็เลยมาโพสต์แล้วก็ประกาศไงว่าใครรู้จักผู้หญิงคนนี้
ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ